พี่บินคะกับการช่วยเหลือสังคมที่เดือดร้อนตอนนี้ก็ยังคงเดินหน้าช่วยอยู่ เดินหน้าครับตอน

เอ่อหันมาช่วยสัตว์แล้วนะฮะ ค่ะ
ก็คือเรื่องช้างนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อณตอนนี้เนี่ยหลายๆจังหวัดที่เราไปมาเนี่ย
ก็เห็นความเดือดร้อนของคนที่เลี้ยงช้างนะครับผม
นะครับเราก็บอกแล้วว่าเราจะไปจังหวัดไหนบ้าง
จะไปนะครับเพราะตอนนี้มีเงิน ยังมีเงินอยู่ในกองกลางอยู่ประมาณ
ตอนนี้ก็แล้วก็ยังมีเงินอะไรออกมาอีก๒ล้านบาท
เราคิดว่าถ้าจะไปเอ่อภูเก็ตเนี่ยมันก็เอ่ออาจจะไม่พอที่ภูเก็ต
แต่ผมพยายามที่จะหามาให้พอให้ได้ เพราะคิดอยู่ว่าตอนนี้มีสวนลำไยอยู่ที่เชียงใหม่
ไปช่วยช้างเสร็จผมจะไปตัดลำไยแล้วไปขาย ได้เงินเท่าไหร่ก็ไปเอาไปช่วยช้างที่ ภูเก็ตต่อ
ก็ยังมีการเว้นเว้นระยะบ้างในสังคมนะฮะ แต่ในชุมชนที่ผมบอกว่าทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ผมก็จะช่วยเหลือเด็ก เด็กคืออาจจะเป็นการเรียกแบ่งเบาภาระของครอบครัวของพ่อแม่
อย่างบ้านที่มีลูกสักห้าคนอะผมจะเข้าไปวันอาทิตย์วันเสาร์นี้เข้าไปก็คนละสองร้อย สองร้อย
ทั้งนมทั้งขนมทั้งเอ่อน้ำทุกอย่างเนี่ยจะได้ก็ประมาณเกือบสี่ร้อย บาทนะฮะตอนเด็กตอนหนึ่ง
คนนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอาทิตย์ที่ผมทำผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับทำไป
นี่นี่เงินส่วนตัวของผมเองนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินอะไรทั้งนั้น
คือคือผมทำโควิดมาเนี่ยเดินมอบให้กับพี่น้องประชาชนตามชุมชนต่างๆ

ที่เนี่ยได้จาก Better Cal ได้จากเบอร์ Better Herb
ก็ประมาณก็สิบกว่าล้านที่ที่เป็นเงินส่วนตัวจริงๆนะฮะที่มอบให้กับพี่น้องประชาชน
บางคนสงสัยเอ้ยบางเงินช่วยน้ำท่วมที่เหลือมาเปล่าไม่เกี่ยวนะฮะ
บอกเลยไม่เกี่ยวเงินช่วยน้ำท่วมหมดไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เพราะว่าผมต้องเคลียร์ตัวเองให้กับสรรพากรว่าเฮ้ยเงินไม่มีแล้วนะ
ทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้วแล้วสรรพากรเขาตรวจสอบแล้วก็จบแล้ว
เพราะฉะนั้นบางคนจะพูดว่าเนี่ยเอาเงินเนี่ยไม่ใช่เงินส่วนตัวหรอก
ใครจะเอาบ้าเอาเงินส่วนตัวมาเดินมอมให้กับพี่น้องประชาชนสิบกว่าล้าน

พี่บินมีวิธียืนยันความความบริสุทธิ์ใจหรือว่าความโปร่งใสตรงนี้บ้างไหม ผม
บอกขอเลยครับทุกหน่วยงานเลยครับเข้ามาตรวจสอบผมได้
ผมมีเอกสารเป็น สิบยี่สิบ ลังนะครับนะฮะเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมที่อุบลเนี่ยมันปิดลงแล้ว
แล้วไม่มีแล้วแล้วทางกรมสรรพากรก็เขาก็ดูตรวจสอบแล้วว่าโอเคนะครับ
อย่างผมเนี่ยเขาไม่ได้อะไรมากเขาเชื่อใจอยู่แล้ว
ในสิ่งที่เราทำมา สามสิบ กว่าปีเนี่ยเราไม่เคยมีเรื่องเกี่ยวกับนอกในเกี่ยวกับเรื่องเงินพวกนี้อยู่แล้วนะฮะ
และสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหต้องขอบริจาคตลอดขอบริจาคตลอด
อะไรที่มันจำเป็นจริงๆ เพื่อส่วนรวมเนี่ยถ้าผมไม่มีพอจริงๆผมบอกเฮ้ยมาช่วยกันดีกว่าช่วยกันกับผม
แล้วในสิ่งที่ผมทำมาตลอดเนี่ยเขาเห็นเลยว่าเอ้ย บินมาน่าช่วยเพราะมันเขาทำมาตลอด
เพราะเงินส่วนตัวของผมเนี่ยมันก็หมดไปหลายสิบล้านที่ที่ทำมาด้านนี้
นะครับ แต่ก็คือพี่บินเปิดบัญชีที่เป็นชื่อของพี่บินเองเพื่อการรับระดมทุน ใช่ครับเงิน
เอ่อบัญชีส่วนตัวนี้ผมจะไม่เปิด ผมจะเก็บของผมไว้ แต่เป็นบัญชีที่เป็นส่วนกลางเนี่ยผมจะเปิด
และผมก็จะบอกตลอดเวลาว่าตอนนี้มีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่
อย่างเปิดเรื่องบัญชีเกี่ยวกับช่วยช้างเนี่ยนะครับผมเปิดมาตั้งแต่เดือนประมาณพฤษภาคมมิถุนามิถุนานะครับ
คือเขาได้มาประมาณสักสี่ล้านกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีเงินของเอกพันธ์หนึ่งล้าน ของผมน่ะหนึ่งล้านที่ลงขันกันช่วยช่วยช้างนะฮะ
เพราะฉะนั้นมาผสมผสานกันแล้วเนี่ยมันไม่พอหรอกครับ
ผมยังคิดว่าเงินบริจาคอาจจะเข้ามาประมาณสักสิบล้านโอเค
ถ้าสิบล้านมันจะพอหลายๆคุมจังหวัด

มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออต้องบีบให้ลงลงมา
ถ้าใครไม่ช่วยหรือว่าหรือว่า
ถ้าใครไม่ได้ขอความช่วยเหลือมาเราก็ไม่ได้ไป
นอกจากว่าจังหวัดไหนขอความช่วยเหลือมาโอเคนี้เราไปให้
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรที่มันไม่ดีกับผมเลย
นะครับสามสิบกว่าปีก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ที่
ผมพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเฮ้ยผมไม่เคยมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมา
ยิ่งให้เท่าไหร่ผมก็ยิ่งได้รับกลับมาเท่านั้น
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่อยากจะอยากจะบอกทุกคน
ว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับผมสร้างภาพครับผม กับกับ

ผมก็ก็ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นค่อนข้างที่จะ เสียใจเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นสิ่งอย่างนั้นเราก็ผมก็รู้ว่าสิ่งหนึ่งมันอาจจะ
เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวเองนะครับว่า
คือคงไม่มีใครมาคิดอย่างนั้นอย่างนี้หรอกประมาณอย่างเงี้ย
เพราะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ ผมคิดคนหนึ่งว่า อืม
ถ้าเราทำอะไรแล้วด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะฮะ
เรามั่นใจตัวเองว่าเฮ้ยเราจะปลอดภัยในสิ่งที่เราทำ
แต่ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสังคมเนี่ย
แล้วมันมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับเงินบริจาคเงินนู่นนี่เนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับก็ก็อยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทย
ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งสำรวจตรวจสอบนิดหนึ่งนะครับว่า
ว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเราเราเราเรา สบายใจไหมแล้วเขาทำจริงไหมคนคนนั้นอะไรฮะ
ก็ตรวจตรวจสอบได้เมื่อเป็นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อย่างผมเนี่ยทำอะไรต่อผมก็รู้สึกเฮ้ยเขาก็จะมองเราเหมือนกันไง
เฮ้ยทีบินบริทำมึงไม่เห็นไปตรวจสอบอะไรมันเรารู้สึกเหมือนกัน
แต่รู้สึกว่าเฮ้ย เราบริสุทธิ์ใจอะทำไมเราต้องไปบอก
เฮ้ยผมร้านนี้เนี่ย ถ้าคุณสงสัย คุณตรวจสอบได้ คุณมานั่นกัน
ทุกบัญชีที่ที่ผมเปิดเนี่ย ผมเปิดเสร็จปั๊บผมรู้สึกว่าโอเค
เสร็จสิ้นภารกิจปิดเลย เคลียร์เงินจบแล้วปิดเลย ค่ะ
คุณมาตรวจสอบได้คุณมาอะไรได้ทั้งทุกวันผมสั่งธนาคารแล้ว
ใครจะตรวจสอบเรื่องบัญชีงานบริจาคผมยินดี
จริงแล้วเงินมันมากกว่าหนึ่งล้านบาทที่ผมนะ
เพราะมันในบัญชีมันมากเป็นเงินส่วนตัวที่ผมออกไปต่อหน้างาน
มันเยอะมากมายทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแม้แต่สลึงเดียวสตังค์เดียว
เราก็ไม่คิดที่จะเอามาอยู่แล้วเพราะเงินที่เราออกไป
มันมากกว่าที่เราบอกไปอีกนะฮะเป็นเงินส่วนตัว
อย่างเวลาคนรับบริจาคแล้วคนมองว่าอาจจะรับบริจาคบางบางเอ้ยบางบางหน้าแต่ข้างหลังอาจจะแบบเอาเข้าส่วน
ตัวนี้ตรงนี้พี่รู้สึกไงในเมื่อเรา ก็ถ้าใคร
ถ้าใครทำอย่างนั้นจริงๆผมว่ามันก็เป็นการที่ที่คุณคุณแอบแฝง
ในเรื่องการที่ผมรู้ว่าคนไทยเป็นคนขี้สงสารนะฮะ
คือใครเดือดร้อนหรือว่าอะไรเนี่ยโอ้โหสงสารอยากช่วยเขาช่วยเขา
แล้วบางทีคนไทยเป็นพลังที่พลังมหาศาลมากนะครับ
บางคนได้เงินช่วยไปเป็นสิบล้าน บางคนได้หกเจ็ดล้าน
แล้วมันก็เกิดเขาเรียกว่าเงินนี่คือเหมือนแผ่นกระดาษ
สามารถตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตัดความซื่อสัตย์ตัดความที่เราความพอดี
กลายเป็นเป็นคนดีตัดพี่น้องตัดทุกอย่างได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นโมอยู่ที่ใจเรา เงินช่วยน้ำท่วม สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ถามจริง
ถ้าผมใจไม่นิ่ง ถ้าผมคิดจะเอาเนี่ย มันซิกแซกได้ สิบยี่สิบ อืม
ล้านถ้าผมจะผมเอาได้สบาย แต่ใจเราอะ มันทำไม่ได้ อืม อืม
แล้วเงินพี่น้องประชาชนที่เขาไว้ใจเรา และสิ่งที่เราตั้งใจที่ทำช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมันทำให้ได้จริงๆ
แต่คนที่แอบแฝงและทำได้จริงผมยอมรับใจเขาจริงๆว่า ใจเขาทำด้วยอะไร เท่านั้นเอง อืม อย่างตอนนี้วงการ รับบริจาคมันเริ่มพี่บินวิวิธี
มันใช่ครับมันสั่นสะเทือนมากถามว่าสั่นสะเทือนมาถึงผมไม่เลย
ผมผมรู้สึกผมใจผมนิ่งมาก ใครจะบริจาคก็บริจาคไม่บริจาคก็ไม่เป็นไร
ผมพร้อมที่ตรวจสอบและผมพร้อมที่จะทุกอย่างจะให้ผมไปทำอะไรผมยินดีหมดเลย
ผมยิ้มผมแย้มสบายมาก เพราะว่าสิ่งหนึ่งใจเราบริสุทธิ์มากเลย
แต่คนอื่นเนี่ยผมไม่รู้บางคนอ่าเขาจะบอใจบริสุทธิ์จริงแต่เขาอาจจะพลาดไปเรื่องอื่น
อาจจะเฮ้ยไม่ได้แสดงเฮ้ย มันเกิดพลาดพลั้งไปได้
อันนั้นผมผมก็ก็ไม่อยากเข้าไปเอ่อล่วงเกินหรืออะไรนะฮะ
เอาเป็นว่าถ้าสบายใจแล้วก็ทำไม่สบายใจก็อย่าไปทำเลย
พี่บินวิธีของพี่บินคือไม่ใช้บัญชีส่วนตัวแต่แยกแต่ละเรื่องให้ชัดเจนอย่าง อย่างนั้น ไหมคะอืมอืม บัญชีกลางอย่างที่แบบเออ แนะนำยังไงบ้างคะการ
การที่กรมสรรพากรบอกว่าสิ่งหนึ่งก็คือ ทุก

แต่ณตอนนั้นน่ะที่เรื่องบริจาคเรื่องเงินเรื่องน้ำท่วมมา
นั้นอันนั้นผมไม่ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยบอกเฮ้ยผมจะกลับมากรุงเทพ
ผมอยากจะเบิกเงินหนึ่งล้านบาทส่วนตัวของผมนะ

ครอบครัวละพันครอบครัวละพันเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัว
แต่ผมว่าณตอนนั้นที่ผมเห็นเนี่ยคนเดือดร้อนไม่ใช่แค่พันครอบครัวเป็นสองสามพันครอบครัว
ใครจะทำมันกับผมก็ได้สิบบาทยี่สิบบาทผมขอแค่นั้นจริงๆ
ปรากฏว่ามันเกินมันเกินไปเกินไป มากมาย
แล้วได้คุยกับสรรพากรสรรพากรบอกว่า
สิ่งหนึ่งก็คือผมเข้าใจ ผมเชื่อว่าเงินเข้ามาหาคุณ

เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าจะรับเปิดบริจาคอย่าง
ถ้าใจเราบริสุทธิ์จริงนะครับ
เขาเรียกว่าสลิปทั้งหมดเก็บเก็บมันสามารถตรวจสอบได้
ของผมเนี่ยอีก สิบ ปีอีก ห้า ปีสามารถตรวจก็ตรวจสอบได้ เพราะเรามีหลักฐานทั้งหมด
นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเปิดรับบริจาคอะไรแต่ขอให้ แหมมันก็ว่าใจเนี่ยนะมันอยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจของเรา

แต่ที่ผมเดินแจกพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆ

มันมีเงินจากพรีเซนเตอร์เข้ามาเนี่ย

ผมรู้สึกถ้าผมมอบให้กับ เอ่อ พี่น้องสักสิบห้าล้าน สิบเจ็ดล้าน

เพราะว่ามันเป็นเงินส่วนตัวของผม นะครับผมไม่ได้เปิดรับบริจาคเลย
แต่ผมมาจากช้างเพราะว่ามันทั่วประเทศ
แต่ผมก็ก็คิดว่าอาจจะถ้าสิบล้านแต่มันไม่ถึง
ก็เลยต้องต้อง ต้องย่อจากหลายๆจังหวัดมาลงมาเหลือเอาจังหวัดที่เข้าขอมาเท่านั้นเองนะครับ
ทันมาผมว่าเชื่อได้เลยครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณทำคุณก็นอนไม่หลับหรอกครับ
คุณจะคิดเอาเงินบริจาคนี้ไปทำนู่นทำนี่หรือปิดเพจแล้วก็หนีไปเงี้ยคุณได้
คุณใช้เงินได้ผมว่าไม่เกินสักปีสองปีหมด แล้วคุณก็จะจะได้รับกับสิ่งที่คุณทำนะครับ
เพราะฉะนั้น ใครไม่รู้ใครไม่เห็นแต่ใจคุณรู้อยู่กับใจว่าคุณไม่บริสุทธิ์นะฮะ
คุณหากินกับอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ผมไม่เคยไงผมรู้สึกว่า
เฮ้ยถ้าคนหากินแบบนี้เนี่ยมันต้องจิตใจต้อง ต้องแย่มากอะต้องแย่มากนะครับ
เพราะว่าเอ่อเอาเรียกเขาเรียกว่าเอานิสัยคนไทยที่ขี้ใจอ่อนนะครับ
ที่สงสารแล้วมาหากินแบบนี้นะครับ มันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ดี
แต่ใครมาว่าผมผมไม่โกรธนะ เพราะใจเรานิ่งบริสุทธิ์ อ่า
เพราะเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากด้วยกับคนที่
หาแบบมิจฉาชีพแบบนี้เลิกเลยครับนะฮะสงสารคนไทย
สงสารคนที่เขาตั้งใจทำจริงๆแล้วทำให้เขาเสียไปด้วย
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะมองเราแต่ผมไม่นะ
ผมรู้สึกว่ามาเลยตรวจสอบผมยินดีที่จะให้การตรวจสอบเอา